คุณผู้ชมนะคะจากคราวนี้เราไปยินดีดีกว่า
คุณปอยตีชดานะคะสดร้อนนะคะ
เป็นภาพที่คนในวงการบันเทิงแบบโอ้โหเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็ชื่นชมกันเยอะ
โอ๊คไปเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ภาพนี้นะคะ
คุณผู้ชมมันหวานชื่นมื้นมีแต่ความสุขนะคะ
เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงพี่น้องโอ้โหไปกันเยอะมากเลยค่ะ
แล้วเขาแต่งเป็นธีมแบบผู้ดีอังกฤษอะ

ใช่แล้วมันเป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารักจริงคือแบบ
ง่ายเรียบหรูดูดี
พูดภาษาแบบวัยรุ่นเลยคือดูแพง
คุณผู้ชมและที่สำคัญค่ะมันมีช็อตเด็ดด้วย
ช็อตที่เขาพูดความในใจที่คุณปอยเขาพูดถึงแฟนเขาคุณโอ

มันเพราะพริ้งมันกินใจมากไปฟังกันหน่อยค่ะ
สิ่งที่พี่โอ๊คพูดเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผล
แล้วก็ทำให้ปอรู้สึกว่าคนคนนี้คือคำตอบของของชีวิต
ปอยโชคดีมาก โชคดีกว่าผู้หญิงที่ได้แต่งงานกับเจ้าชายอีก
ขอบคุณพี่โอ๊คที่ที่พี่โอ๊ครักปอย แล้วก็ทำทุกอย่างให้ปอยปอยไม่ปอย
ถ้าปอยจะต้องไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายจากพี่โอ๊คก็ปอยไม่เสียดายชีวิตที่มีที่เกิดมาแล้วค่ะ ก็จะ รักปอย ตลอดไป โอ้ยดีใจกับปอยด้วยแล้ว
เมื่อสักครู่ก่อนเข้าสตูใช่ไหมคะ
ที่ก็แต่งหน้ากับแม่หลินแหละพูดได้ช่างแต่งหน้าที่สนิทกับน้อง
อยก็โทรศัพท์ยกหูยินดีด้วยนะคะ
น้องปอยบอกว่า อันนี้แค่ฉลอง มั่นนะ คะ แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่พี่โอ๊ต พูดนะ
แต่งจริงวันที่หนึ่งมีนาคมค่ะ

แฟนชื่อจริงชื่อพี่โอ๊คบรรลุ
แต่ว่าตามสื่อจะเขียนโอ๊คพักควาหมดเลย

เดี๋ยวรอดูว่าชุดบ้าบ่ายายา
เจ้าสาวที่แบบว่าบรรจงในการเลือกเครื่องประดับนะคะ
เจ้าสาวแบบชุดพื้นถิ่นของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
คุณปอยตรีชดาจะสวยขนาดไหน